ชมคะแต่ว่านี่ไม่ได้ตัดต่อแน่นอนผอมจริงอะไรจริง
ลดไปกว่าสิบโลคุณเป๊กผลิตโชค
เพราะว่าอะไรหลายเดือนก่อนนะคะออกงานอีเวนต์
แฟนก็แซวอุ้ยเป๊กแบบว่าเจ้านงเจ้าเนื้อนิดนึงนะ
แต่ล่าสุดแต่ล่าสุดเจอคุณผู้ชมค่ะดูรูปซะก่อน

หนุ่มเป๊กค่ะจะออกตัวว่าประมาทนะคะไม่น้อยเลย
หลังไม่ได้ออกงานอีเวนต์เป็นเวลานานแล้ว
แล้วก็ไม่แน่ใจนะว่ายังจะมีแฟนเนี่ย
มาให้กำลังใจเยอะกันเท่าเมื่อก่อนนะเปล่า
แต่หลังจากที่เจ้าตัวค่ะเห็นพลังเหล่านุษย์ค่ะ
นุษย์เนี่ยคือชื่อเรียกแฟนคลับเขานะคะ
ที่มีมาอย่างยาวนานมากเลย
พอเทียบภาพแบบนี้ชัดอยู่นะ รูปเปรียบเทียบให้ดูนิดนึงนะคะ
เขาดูแลตัวเองไงเออเป็นกำลังใจให้เขานะคะ
ยอมรับเลยนะคะว่ามีนุษย์เนี่ยมาคอยเชียร์
เขาบอกเลยว่าใจฟูมากมีกำลังใจที่จะสู้ต่อนะคะ
โดยเฉพาะผลงานเพลงที่คาดว่าจะมีภายในปีนี้แน่นอน

ครั้งเลยนะโอ้นะคุณผู้ชมค่ะ
ยืนยันว่าถ้าปีนี้ไม่มีอะไรนะคะสุดวิสัยอีกเนี่ยก็ต้องได้จัดแน่นอนแล้ว
เพราะว่าคิดถึงเราแฟนคลับเหลือเกินค่ะ
ส่วนมาร่วมงานครั้งนี้ค่ะทุกคนเห็นอะไรไหมจ๊ะ

เห็นความหล่อเนี่ยบอกเลยว่าหุ่นเนี่ยบางลงมากเลยนะ

เออนะคะเจอกันอีเวนต์หลายเดือนก่อนอาจจะมีหุ่นหมีบ้างนิดนึงนะคะ
หลายคนแอบแซวมารอบนี้บอกเลยว่าน้ำหนักลดไปกว่าสิบโล
ส่วนเคล็ดลับต่างค่ะไปฟังจากเป๊กผลิตโชคเลยจ้า
ที่ผ่านมาก็อาจจะทานเยอะไปหน่อย
ตอนที่ไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนั้นก็ เอ่อประมาณ เจ็ดสิบแปด
ก็แต่ว่าตอนนี้ก็ลดเหลือหกสิบแปด
พยายามรักษา ไม่ให้แบบว่ามีส่วนเกินอะไรมากไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับออกกำลังกายอย่างจริงจังนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เล่นให้บึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็แค่แบบว่าให้มันพอดีพอดี อ่า
ใช่อะไรแฟนก็ห่วงเรื่องสุขภาพ
ควรจะแบบว่ามีส่วนเกินตรงไหนหรือเปล่า

ไม่ใช่อะไร แต่หุ่นหมีก็น่ารักแบบว่าตอนอบก็น่ารัก
ตอนแบบนี้ก็ดูเซ็กซี่ไปอีกแบบนึง ยังไงนุชก็รักเสมอค่ะเป๊กค่ะ นุชขวัญนุชพลอยนุชลี่